ช่วงนี้มาดูเรื่องของสถานการณ์น้ำหน่อย

เดี๋ยวปลายสิงหาคมนี้มีรายงานว่า
จะมีพายุผ่านเข้ามาในไทยอีก
ปัญหาก็คือว่าฝนตกในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ทำให้เขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำในไทย

ปริมาณน้ำมันเยอะแล้วนะครับ
คือเขื่อนหรือว่าอ่างเก็บน้ำในบ้านเราเนี่ย
มันมีทั้งขนาดใหญ่ ขนาดกลางขนาดเล็ก ค่ะ

แต่ถ้าท่านจะกังวลว่ามันจะเหมือนปี๕๔

ท่านต้องดูที่ปีห้าสี่เนี่ย
เขื่อนใหญ่ระดับเก็บน้ำได้หมื่น
เป็นหมื่นล้านลูกบาทเมตรเนี่ย

ตอนนั้นเต็มเลยเต็มเปี่ยมเลย
แต่วันนี้เขื่อนภูมิพลกับเขื่อนสุริกิจแค่กลาง
แต่มีอยู่สิบเอ็ดแห่งนะครับ
แห่งที่ตอนนี้ปริมาณน้ำเต็มนะครับท่านผู้ชมครับ
กรมชลประธานบอกว่าสถานการณ์ฝนตกชุกหนาแน่น
และฝนตกหนักในประเทศไทยนะครับ
ทำให้มีเขื่อนขนาดใหญ่
แล้วก็เขื่อนขนาดกลางนะครับ
มีปริมาณน้ำสูงกว่าเกณฑ์ควบคุมอยู่สิบเอ็ดแห่ง
ก็คืออ่างเก็บน้ำแม่งัดสมบูรณ์ชนนะครับ
มีเขื่อนน้ำอูนน้ำพุงจุลาพรอุบลรัฐลำเปล่าลำพระเพลิง
ป่าศักดิ์ชลสิทธิ์วชิราลงกรแก่งกระจานและปรานบุรี
จะเห็นว่ามีอยู่หลายพื้นที่หลายจังหวัด
ส่วนใหญ่ก็จะหนักไปทางภาคอีสานกับทางภาคตะวันตก

เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องจับตาก็คือ
จะทำอย่างไรในการระบายน้ำออกมาเพื่อพร่องน้ำรอไว้ก่อน
จะมีพายุพัดผ่านเข้ามาในไทย
ภาคอีสานตอนบนและภาคเหนือตอนบน
ซึ่งเป็นพื้นที่ติดลำน้ำโขง
แล้วก็ผ่านมาทางฝั่งภาคตะวันตก
ทั้งตากเพชรชบุรี
ซึ่งจะทำให้เกิดปัญหานะครับ
ทางนายทวีศักดิ์ธนเดโชพล
รองอธิบดีกรมชลประธานบอกว่า

ทางกรมชลประธานกำลังเร่งตรวจสอบความแข็งแรงของเขื่อน
แล้วก็ต้องกำหนดจุดระบายน้ำฉุกเฉินในแต่ละเขื่อน
เพื่อที่จะรายงานไปยังรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
รวมทั้งรองน้ำมนตรีพลเอกชัดชัยสาริกัญญะ

มีเขื่อนน้ำอูนอยู่ที่สกลนคร
ปัจจุบันมีปริมาณน้ำในอ่างอยู่ ห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านลูกบาทเมตร
มีน้ำล้นทางระบายน้ำล้นฉุกเฉินแล้วประมาณหกเซนติเมตร

รับก็ได้น้อยมากนะครับต้องหาทางระบาย
เขื่อนแก่งกระจานนะครับอยู่ที่เพชรชบุรี
ปริมาณน้ำในอ่างหกร้อยห้าสิบหกล้านลูกบาทเมตร
มีน้ำมากกว่าเกณฑ์กักเก็บน้ำสูงสุด
อยู่ สองร้อยสิบเก้า ล้านลูกบาทเมตร

อีกที่หนึ่งก็คือเขื่อนวัชิราลงกร
นะครับเขื่อนวัชิราลงกร
ก็มีปริมาณน้ำในอ่าง เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบแปด ล้านลูกบาทเมตร
มีน้ำมากกว่าเกณฑ์กักเก็บน้ำสูงสุด

เพราะฉะนั้นนี่คือสามเขื่อนที่มีปัญหา
แต่มีสิบเอ็ดเขื่อนที่มีน้ำเต็มความจุ